การที่จะขับรถมันต้องมีมอเตอร์ไซค์

ปามดีมากเลยโอเค ทำเสียงว่า
ไซค์หน่อยดิ ปอตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
เครื่องปอเต็กตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง
เดี๋ยวเอามารับใครอะ จะบ้า

เครื่องไว้ ในขณะที่

ตัวขึ้น นั่นก็คือ ร่องเขา
โอ้โหไม่น่า ไม่น่า
นักบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีใจจังเลย
จะได้มาแขก โอ้ย

ทียบเขา เออ

ราบจึงเอ่ยกับเด็กเท
พขึ้นมาว่า

เฮ้ยบ้าแล้วเหรอ ไม่เอา
มันเลยไปแล้วมันเลยไปแล้วเดี๋ยวเขาลาเขาทำ
พร้อมหรือยัง ครับ และ

พขึ้นมาว่า ท่อเงียบจังเลยนะ นี่คิดว่าตัวเองเนี่ย

แหม จริง

ขี่นกเก่งเหรอ

เฮ้ยไอ้น้องคิดจะ

เร็วไป จบ

ของเราแหน ยัง เนี่ยเนี่ย

เบิร์ดเล่นแนวก้าวร้าวเหรอพี่เป็นผู้ใหญ่

ไปไปตีอะอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็อยากยังยัง

เอ้าแล้วลงลงเขาราบพูดมา
ถ้าเป็นแบบนี้นะ
ต้องสั่งสอนให้รู้จักลงเขา
มึงไปทำกายภาพก่อนดีกว่าไหม

เปล่า แบบนี้ต้องสั่งสอน เออ
ให้รู้จักลงเขาลาด

จบแล้วจบแล้ว โอ้โห

ทันใดนั้นการแข่งขันก็เริ่มขึ้น

Red.

โค้งขวา

ทางเรียบ

เห็นหรือยังว่ารถพี่แรงแค่ไหนอะน้อง

ในย่านเนี่ยพี่ชนะมาทุกคนแล้วโถ

แหน่ ถ้าคิดว่าตัวเองแน่นะแน่
เอาให้ชนะก่อน
แล้วค่อยมาคุยเรื่

ที่เด็กสก๊อยเดินมาหารถ
พี่คันนี้ก็ดูแข็งแรงดีนะ

นี้ดีกว่า จะบ้าหรือเปล่า จะไม่ได้ ทำไม

โดดขึ้นซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ปึ๊บไฟเขียว

เดี๋ยวทำไมโดดไม่พร้อมกันอะ
ก็ล้อหน้ามันลงแล้ว แต่ล้อหลังมันยังอยู่ข้างบนอยู่
นี่ รถมอเตอร์ไซค์บ้านก็ยาวเป็นวานเลยหรือไง

ข้างหลังมันยังไม่ลง ข้างหลังมันยังไม่ลง
โดดขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์
โค้งซ้ายโค้งขวา วิ่งทางตรง
รถขึ้นสะพานไอ้ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ก็เราขึ้นสะพานอะพี่ แล้วคราวนี้มันกระเด้งไง เออ
ลอยออกจากมอไซค์ จังหวะที่มอไซค์คันนี้มา ลอยตัวมา

สะพาน รถขึ้นสะพาน

เอาละครับตอนนี้กำลังคู่ขี้สูสีกันอยู่ต่างคนต่างมองหน้ากัน
เด็กเทพด้วยความเก๋าเด็กเทพกระแทก
เอ้ย
ลงเขาราบด้วยความโมโหไม่พอใจลงเขาราบกระแทก

เด็กเทพไม่รอช้าด้วยความเก๋าเกม

ด้วยความโมโหลงเขาราบหมั่นไส้ตัดสินใจ

เหงื่อปาดเหงื่อปาด

เด็กเทพปาหน้าเด็กเทพปาหน้า

เด็กเทพตัดใจเลี้ยวหนีเข้าซอย
ขับตามไปเลี้ยวเข้าซอยแต่รถเสียหลักคว่ำคอหักตาย
กลางถนน พรุ่งนี้เชิญฟังสวดอภิธรรมศพ อะไร

เลย แน่ เลิกแล้ว

และนี่ก็คือคำถามของคุณฟ้าอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์จะมีของชนิดใดบ้างนั้นพักสักครู่เดียวครับ